แน่นอนคุณผู้ชมทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ฐานะที่เป็นหัวหน้ารับผิดชอบเรื่องของด้านความมั่นคง
เขาบอกว่าถ้าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้
ตอนนี้มันยังเป็นยาแรงที่แบบแรงยังไม่มาก
ยายังไม่แรงเหมือนจะแรงแต่ว่ายังไม่แรงถึงขั้นนั้น
คือจริงแล้วเนี่ยคนคาดหวังนะว่าวันนี้จะมีการประกาศ
ข้อกำหนดพรกรฉุกเฉินว่าจะปิดประเทศ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ให้ความร่วมมือ
มันอาจจะต้องผลกระทบมันต้องหนักกว่านี้แน่
วันนี้ก็มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
หรือเรียกว่าสบคที่ทำเนียบรัฐบาล
ก็เป็นการหามรือถึงเรื่องของการหาอุปกรณ์

เพราะว่าก็มีแพทย์ติดกันหลายคนเหมือนกัน
รวมไปถึงการแก้ปัญหาการนำเข้าสินค้า
เรื่องของภาษีจุดส่งการลำเลียงของต่าง
โศกสบคยืนยันว่าวันนี้เนี่ย
ยังไม่ได้มีการพิจารณาข้อกำหนดเพิ่มเติม
แต่เป็นการประชุมเพื่อแก้ปัญหาที่ติดขัดก่อน

ด้านพลเอกพรพิพัฒน์ บุญยศรีนะฮะผู้บัญชาการทหารสูงสุด

เรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ท่านก็บอกว่าตอนนี้จุดตรวจต่างแนะนำแบบนี้
แล้วก็คัดกรองบุคคลคัดกรองเรื่องของสินค้า
ยืนยันได้ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้มีการเข้มงวดมากหรอก
กว่าจะมีการยกระดับอีกขั้นหนึ่ง

แม้ว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ช่วงกลางคืนก็ตาม
แต่ว่าถ้ากลางวันคนยังสัญจรไปมาอยู่เนี่ย

ก็เลยยังไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิลล์นะฮะ

ขอร้องและขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน

เจ้าของกิจการผู้ประกอบการทั่วประเทศ
ขอเถอะครับให้ปฏิบัติตามข้อแนะนำของ
เจ้าหน้าที่ของศูนย์สบค.

เหลื่อมเวลาทำงานปรับวิธีการทำงานคือทำที่บ้าน
หรือทำกิจกรรมที่มันจะไปเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดอยู่บ้านให้มากที่สุด
จริงจังนะนับตั้งแต่วันนี้เลย

แทนที่จะให้รอให้คนไปจี้ไปบอกว่า
ทำซะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ทำจะล็อกดาวน์ประเทศ

แล้วเชื่อว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยมาตรการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันจะแก้ไขได้ภายในเจ็ดวันด้วยซ้ำไป
แล้วตัวเลขมันจะคุมได้อยู่ที่ไม่เกิน สองพัน คน

เมื่อถามถึงเรื่องของสนามมวยลุมพินี
ที่บอกว่าเคยมีการขอความร่วมมือไปแล้วใช่ไหม
ที่ให้งดจัดการชกมวย
แต่สุดท้ายหกมีนาคมที่ผ่านมากลับไม่มีการยกเลิก
ทำให้มีผู้ติดเชื้อกระจายเป็นวงกว้าง
ส่งผลกระทบไปถึงภาพลักษณ์ของทหาร

เพราะว่ายังไม่มันมีปัจจัยอื่นรวมอยู่ด้วย

แต่ว่าอนาคตถ้าเกิดว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น
จะออกกฎให้ผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามหรือเปล่า
ท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดว่าใครให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ความร่วมมือ
แต่ว่าอยากให้สื่อมวลชนช่วยกันกระตุ้นและประชาสัมพันธ์
ให้ผู้ประกอบการตระหนักดี
ดีกว่าต้องให้ทางด้านของทางการหรือว่าสบคประกาศปิดประเทศ
เพราะถ้าเกิดปล่อยไว้ถึงตอนนั้นทุกคนไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะ

ส่วนตัวเลขวันนี้มีการแถลงภาพรวมของคนที่ติดโควิด
คุณผู้ชมทะลุพันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในประเทศไทยนะ
ภาพรวมพบผู้ป่วยอยู่ที่ห้าสิบสองจังหวัดด้วยกัน
ก็มีผู้ป่วยอยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคหนึ่งร้อยเก้าสิบสามราย
ต่างจังหวัดตอนนี้พบมากที่สุดอยู่ที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
มีผู้ป่วยรวมกันนะฮะภาคกลางนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบหกราย
ภาคใต้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบราย

รวมตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมในไทย หนึ่งพันสี่สิบห้า ราย
ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะคุณรัชพรคุณผู้ชม

แต่ก่อนเนี่ยต่างจังหวัดนิดเดียวตอนนี้ต่างจังหวัดมา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่า
นั่นหมายความว่าคนไปกระจายติดเชื้อในต่างจังหวัดเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ค่ะซึ่งในจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนที่พบเพิ่มขึ้นมานะคะ
ก็ยังคงแบ่งออกเป็นสามกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ
ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เสี่ยง
หรือผู้ป่วยที่เขาป่วยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
ก็คือกลุ่มสนามมวยเนี่ยหกรายสถานบันเทิงสามราย
สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานแล้ว สิบเก้า ราย
แล้วก็ร่วมพิธีทางศาสนาในมาเลเซียอีกหนึ่งรายนะคะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ป่วยใหม่นะคะมีสิบเก้าราย
ก็เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหกราย
คนไทยห้ารายแล้วก็ชาวอเมริกันอีกหนึ่งรายค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ทำงานหรืออาศัยในสถานที่ที่ต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมาก
เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติเก้าราย
ทีนี้ที่มันเป็นจุดสนใจก็คือว่าวันนี้ในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายนั้นเนี่ยนะคะ
มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
เพิ่มขึ้นมาเป็นรายที่สามแล้วค่ะ
ซึ่งกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาบอกว่าติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
เป็นเพราะว่าผู้ป่วยปกปิดข้อมูล

แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ได้รับผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการพบเชื้อ
แต่อยู่ระหว่างรอประวัติและสอบสวนโรคอีกหกสิบสามราย
ผู้ป่วยอาการหนักยังคงมีอยู่สี่รายนะคะ
ตอนนี้ทุกรายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยเดิมรักษาจนหายแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว สิบแปด รายค่ะ
นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคบอกว่า
กลุ่มผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คือกลุ่มที่ไปสัมผัสติดต่อใกล้ชิดกับกลุ่มผู้ป่วยเดิมอยู่แล้ว
ทั้งที่กลุ่มสนามมวยหรือว่ากลุ่มสถานบันเทิงแล้วก็กลับจากการทำพิธีศาสนาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ รายต่อวันได้นะคะ
กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาคนรู้จักหรือว่ากับเพื่อนกันเองมันต้องเกิดขึ้นในครอบครัวด้วยค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะว่ากักตัวไม่ได้แปลว่าให้อยู่แต่ในบ้านแล้วไม่ออกมากักตัวคุณต้องไม่เจอใครเลยค่ะต่อให้อยู่ในบ้าน
ไม่ต้องไปติดต่อสัมผัส หรืออย่างน้อยถ้าต้องพูดคุยกันจริงๆ ก็คือให้ห่างกันอย่างต่ำเนี่ยหนึ่งเมตรครึ่งถึง
สมไป เก้า รายแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราจะไม่เหลือหมอและพยาบาลในการรักษาแล้วนะคะ สาธารณสุขเขามีการเปิดตัวแอปพลิเคชันของท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือ
เอ โอ ที ด้วย แอปนี้จะเข้ามาช่วยติดตามผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยในข่ายกักตัว สิบสี่ วัน
นี่แหละค่ะจะได้รู้ว่าคนนี้อยู่ตรงไหนจุดไหนเขาเดินไปทางไปไหนบ้างหรือเปล่า
ประชาชนก็สามารถโหลดใช้ได้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนด้วยถ้าหากว่าเดินทางไปในสถานที่เดียวกับผู้ติดเชื้อเดินทางไป
อันนี้ก็น่าจะช่วยเราได้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตรงไหนไม่ควรไปตรงไหนมีมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะคะ
คุณผู้ชมโหลดติดเครื่องไว้ก็ดีนะคะเราจะได้ติดตามข้อมูลทางช่องทางหลักช่องทางเนี้ย
มันจะได้ไม่สับสนแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกเฟคนิวส์ด้วยค่ะ
ประเมินความเสี่ยงดูสถานการณ์การแพร่ระบาด
และสามารถบันทึกสุขภาพประจำวันได้

คุณผู้ชมครับหลังจากที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
บอกว่าเขามีการปรับหอพักเอเชียนเกม
เป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยที่เริ่มดีขึ้นไปพักฟื้น
ล่าสุดก็มีเข้าไปแล้วสองรายแรกไปอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจำนวนสองรายแรกที่อาการเริ่มดีขึ้นหรือว่าไม่ได้หนักมากครับ
เดินทางไปพักที่บริเวณชั้นแปดของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
อยู่ที่ปฐุมแล้วก็ปรับเป็นโรงพยาบาลสนามของผู้ป่วย

รองศาสตราจารย์นายแพทย์พระฤหัสต่ออุดมภูมิในการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มทยอยรับผู้ป่วยที่ล้นจากโรงพยาบาลในกรุงเทพ
มาสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์
โดยผู้ป่วยสองรายแรกมาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีเดินทางมาถึงตอนเก้าโมงครึ่ง
และได้รับการรักษาจากโรงเรียนแพทย์มาห้าแห่ง
ทั้งจุฬาลงกรทั้งสิริราชรามาธิบดีวัชิระแล้วก็ธรรมศาสตร์
อย่างน้อยเนี่ยห้าถึงเจ็ดวันแล้วพบว่าอาการเขาเนี่ยมีอาการเล็กน้อย
ก็คือไม่ได้มีอาการแบบสาหัสมากมายสามารถดูแลได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้
ก็เลยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์
ในการดูต่อแล้วก็สังเกตอาการต่อจนกว่าจะตรวจพบว่าเขามีอาการเป็นลบ
คือไม่พบเชื้อแล้วจากนั้นถึงจะให้กลับบ้านได้อันนี้เป็นขั้นตอนต่อไป
สูง สิบสี่ ชั้นมีถึง สามร้อยแปด ห้องนะเป็นห้องพักเดี่ยวเลยเหมาะสมครับในการปรับปรุงที่แยกโซนเอาไว้
ป้องกันการติดเชื้อก็เหมาะสมในการกักตัว
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ก็มีเจ้าหน้าที่ประมาณห้าร้อยคนก็มีการเปลี่ยนเวรกันดูแล
มีกล้องวงจรปิดเอาไว้สังเกตอาการป้องกันบุคลากรติดเชื้อด้วย
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติบอกว่าอนาคตอันใกล้ครับ
โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์จะเตรียมเพิ่มเตียงคนไข้ให้เป็นหกร้อยเตียง
รองรับจำนวนคนไข้ถ้ายังเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องในอนาคต
บรรยากาศหลังผู้ป่วยมาสองรายแล้วเข้าไปที่ห้องพักแล้ว
เห็นไหมออกมาโบกไม้โบกมือทักทายกันได้กับสื่อมวลชนที่รอทำข่าว
ซึ่งผู้ป่วยทั้งสองคนก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่นี่
กว่าอาการจะดีขึ้นหรือว่าพบว่าเป็นลบ
ถึงจะปล่อยให้กลับบ้านได้นี่บกไม้บกมือว่าเขาโอเคนะฮะ